มาถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ป่ากันหน่อยค่ะ
ก็มีเสียงเรียกร้องบอกอยากให้ช่วยแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจังหน่อยครับ
ช้างป่าที่มาบุกรุกพื้นที่ทำกินของชาวบ้านค่ะ
เนื่องจากพวกมันขาดแคลนอาหารจนทำให้เกิดปัญหาคนกับช้างนะคะ
ล่าสุดเนี่ยที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนี่ยก็โดนช้างป่าเป็นโขลงค่ะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องจุดประทัดกันไล่ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้มาตัวเดียวมากันหกตัวนะคะ
ตรงพื้นที่หมู่สี่ตำบลช้างทูลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด

แล้วเขาบอกว่าช้างป่าหกตัวนี้ก็

มันลงมาหาพืชผักผลไม้ในสวน
ในไร่ของชาวบ้านเป็นประจำค่ะ
ช้างหกตัวนี้มันมีชื่อด้วย
เจ้ากอมเล็กเจ้าจู๊ดจักรแหล่นแล้วก็เจ้าแหว่ง
คือมาบ่อยถึงขั้นเขาตั้งชื่อแล้วเขารู้จักเลยแหละ

บางตัวเนี่ยนิสัยก็ไม่ดุแต่บางตัวก็ดุ
เพราะฉะนั้นชาวบ้านเองก็วางใจไม่ได้
บ้านเขาก็ต้องปิดบ้านหรือไม่ก็ต้องหลบออกไปจากพื้นที่ตรงนี้เลย
เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอันตรายหรือไม่นะคะ
แต่บางคนไม่รู้จะหนีไปไหนได้จริง
ก็ต้องอยู่ในพื้นที่เจอกับสถานการณ์แบบนี้ต่อไปค่ะ
ช้างวิ่งเข้าวิ่งเข้ามาในบ้านเราเนี่ย เด็กๆวิ่งเข้าบ้านหมดเลยวะครับ อ๋อวิ่งเข้าบ้านหมดเลย อ๋อแล้วแล้วตอนนี้เราจะกันยังไงครับเนี่ยเราขายของเนี่ย เด็กอยู่ลำบากพอดีเลย อยู่ลำบากไง ขายของนี่นะไม่รู้จะกันไงปล่อยมันไง ครับ อ๋อปล่อยเนาะ แต่คือเรามาแล้วก็วิ่งวิ่งหนีวิ่งหลบวิ่งหลบใช่ไหมบอกเขาว่าอย่าไปเรื่องของแล้วกัน เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วบอกว่า
เขาก็ต้องคอยระวังช้างป่าชุดนี้นะคะ
ต้องเฝ้าพวกมันไว้เพราะว่าบางตัวเนี่ยก็ดุร้าย

แล้วก็พบว่ามีช้างป่าจากโขลงอื่นมาสมทบเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าก็น่าเห็นใจจริงนะคะ
ทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่เพราะว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ต้องเฝ้าระวังช้างป่าติดต่อกันมาหลายวันแล้ว
เนี่ยค่ะมันมาใกล้ที่อยู่อาศัยมากจริงนะคะ
นี่ยังเป็นปัญหาของคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ช้าง
มันมักจะเข้ามาหาของกินน่ะนะคะ